แล้วก็นับจากวันนี้อีกเพียง หนึ่งร้อย วันเท่านั้นนะครับ
มหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนทั่วโลก
โดยหลายประเทศก็ต่างประกาศความพร้อมนะครับ
ในการนับถอยหลังร่วมกัน
แต่ดูเหมือนว่าเจ้าภาพอย่างบราซิลตอนนี้
ยังไม่ค่อยจะพร้อมอีกหลายด้านนะครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ทางการเมือง
ที่มีความพยายามที่จะมีการถอดถอนประธานธิบดี
ไปติดตามบรรยากาศในเรื่องนี้กันครับ
นางมิเชล โอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ
พร้อมด้วยนักกีฬาทีมชาติอีก แปดสิบห้า คน
ร่วมกันนับถอยหลังร้อยวันสู่มหากรรมกีฬาโอลิมปิกที่บราซิล
ที่จตุรัสไทม์สแควร์ในมหานครนิวยอร์ก
โดยนางโอบามากล่าวขอบคุณนักกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกทั้งหมด
สำหรับการเดินทางไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศ
พร้อมอวยพรให้ทั้งหมดโชคดี
นางโอบามาบอกว่าอยากให้พวกเขาเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติในฐานะนักกีฬา
และที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างและตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของประเทศ
โดยภายหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการนับถอยหลัง
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งยังได้ร่วมเล่นกีฬาฟันดาบ
และบาสเก็ตบอลร่วมกับนักกีฬาหญิงทีมชาติด้วย
ส่วนที่กรุงโซลของเกาหลีใต้มีการเปิดตัวชุดนักกีฬาที่จะร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
โดยเฉพาะชุดนักกีฬาที่เป็นเสื้อแขนยาวและขายาวสีขาว
ซึ่งทีมงานระบุว่าจะสามารถป้องกันไวรัสซิกาได้ด้วย
เนื่องจากชุดเหล่านี้ผ่านกระบวนการอบสารเคมีที่ป้องกันยุงเอาไว้
ซึ่งนักกีฬาจะสวมชุดนี้ในพิธีเปิด การฝึกซ้อม และขณะที่อยู่ในหมู่บ้านนักกีฬา
แต่ในขณะที่ลงแข่งขัน นักกีฬาต้องสวมชุดตามกฎกติกาไม่มีการยกเว้น ซึ่ง
ในช่วงเวลานั้นคงต้องใช้วิธีพ่นสเปรย์กันยุงแทน ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกกรีซได้ส่งมอบคบเพลิงโอลิมปิก สองพันสิบหก ไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันของบราซิลแล้ว หลังจากที่มีการวิ่งคบเพลิงทั้งหมด เจ็ด วันในช่วงก่อนหน้านี้
คาดว่าคบเพลิงโอลิมปิกน่าจะถึงบราซิลวันที่ สาม พฤษภาคม โดยจะมีการถ่ายทอดไปทั่วโลก
ส่วนที่นครริโอเดจาเนโรของประเทศบราซิล ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงาน ก็มีการเปิดไฟรูปปั้นพระเยซูคริสต์ความสูง เก้าสิบแปด ฟุต สัญลักษณ์สำคัญของประเทศ
บนยอดเขาคาโควาโดให้เป็นสีเหลืองเขียวจากเดิมที่เป็นสีขาวเพื่อเป็นการต้อนรับมหกรรมกีฬาครั้งสำคัญเช่นกัน
แม้ว่ารัฐบาลบราซิลยืนยันว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมประมาณร้อยละเก้าสิบแปดแล้ว ขณะที่ตั๋วเข้าชมพิธีเปิดจำหน่ายออกไปแล้วร้อยละหก
แต่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งใหญ่ที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีกร้อยวันข้างหน้า ดูเหมือนจะเริ่มขึ้นท่ามกลางความไม่พร้อมของเจ้าภาพ
ทั้งประเด็นความวุ่นวายทางการเมือง ที่ตัวผู้นำประเทศอย่างนางดิลมา รูเซฟกำลังเผชิญกับการพิจารณาถอดถอนจากตำแหน่ง เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชัน
รวมทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจของประเทศที่ตกอยู่ในภาวะถดถอยครั้งรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสี่
นอกจากนี้ยังมีสนามกีฬาและเส้นทางบางช่วงที่อาจจะแล้วเสร็จล่าช้า
ขณะที่อุบัติเหตุเลนจักรยานเลียบหาดเส้นทางใหม่ที่พังถล่มจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็สะท้อนถึงคุณภาพในการก่อสร้างที่ยังไม่ได้มาตรฐานของผู้รับเหมา
ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้อาจจะเกิดขึ้นกับสนามกีฬา หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ได้เช่นกัน